ท่านผู้ชมคะวันนี้ตั้งแต่เช้านะคะ
ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะเป็นที่พูดถึงมากไปกว่าเรื่องของ
คุณปอทฤษฎีสหวงที่เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้

ตอนสายนะฮะวันนี้ตั้งแต่เช้าเลย

ตั้งแต่ตีสี่เลยคุณมดดำพี่จิ๊กนวรัฐ

พี่ท็อปเนี่ยคือตั้งใจจะไปเช้าแล้วปรากฏว่านอนไม่หลับ
ก็พอทราบจากพี่จิ๊กว่าจะมีการแต่งหน้าให้ปอ
ก็เลยติดต่อไปแล้วก็ไปไปตีสี่เหมือนกัน

ไปที่โรงพยาบาล รามาธิบดีนะคะ
ที่ห้องที่เขาชื่อว่าห้องสุดท้ายชื่อห้องเขา
เพื่อจะไปแต่งหน้าให้กับปอเป็นครั้งสุดท้ายนี่แหละค่ะ
ก็ไปถึงก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่

ทำทำตลอดทำมาตลอดนะฮะห้องสุดท้ายนี้แล้วก็ได้ แต่งหน้าน้องปอเนี่ยด้วย

น้องปอเนี่ยนะคะคืออยู่ในตู้แช่แข็งแล้วแต่งหน้ายาก

เรื่องแต่งหน้าผู้เสียชีวิต

เพราะว่าผิวเนี่ยมันผิวมันแข็งไปหมดแล้ว
แล้วก็ในขณะที่ผิวแข็งเนี่ยมันจะเหมือนมีน้ำมันอะไรเยิ้ม

พี่พี่จิ๊กเล่าว่า
วันนี้ยุ่งมากตอนเช้าต้องมาตีสี่ตีห้าเพื่อได้จะได้ไม่ต้องเจอกับคนอื่น

ครั้งนี้แต่งนานเป็นพิเศษนั่นเคยแต่งหน้าศพมาเลยนะฮะ
เพราะว่าต้องตัดเล็บตัดผมแสงเจลใส่หมดทุกอย่าง
ทำเองหมดเลยหวีอย่างหล่อแต่งหน้าให้ละเอียดมากไม่ให้พลาดเลย
และระหว่างที่แต่งเนี่ยก็ได้พูดกับปอด้วยว่า
ขอให้ปอกลับมาใหม่เป็นพระเอกที่ดังกว่าเดิมนะ
กลับมาเป็นขวัญใจครับว่าคนรักปอเยอะนะ
แล้วก็มีท็อปดารณีนุษย์มาช่วยด้วยนะเอาพวงมาลัยมาไหว้

แล้วก็พี่จิ๊กบอกว่าถึงแม้ว่าจะแต่งหน้ายากแต่ว่า

เพราะว่าคนที่แบบว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสีผิวมันจะเปลี่ยนไป
เราก็จะต้องเอาโทนสีที่เป็นสีผิวของคนเนี่ย
ที่มีชีวิตเนี่ยเข้าไปเติมให้มันแบบว่า

แม่ปอเขาเป็นครูเนาะ

เพิ่งไปลาออกจากที่ทำงานตอนวันที่สามมกรา
ก็ให้เหตุผลในการลาออกแล้วก็มันก็มีผลทันทีถูกต้องไหมฮะ

ได้เต็มที่ไม่เบียดบังการราชการ

เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็เกษียณแล้ว

เป็นครูที่ที่บุรีรำค่ะ

ก็ไปถามเขาว่าทำไมจะมาแต่งล่ะ
ทุกอย่างไปตามวิถีชีวิตเขาตั้งใจเฉย

ไปส่งปอขึ้นสวรรค์ไปสู่พบที่ปออยากไป
เพราะว่าเขารู้ว่าทุกคนเสียใจ
เขาอยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่

ก็ขอแสดงความขอบคุณกับพี่จิ๊กด้วยเนาะ